แต่สุดท้ายปลายทางก็คือกระบวนการและประสิทธิภาพ
ถูกฮะคือเวลาที่เราอยากเราเราให้โอกาส เราให้โอกาสว่าเฮ้ยเด็กเขาสามารถคืนกลับมาดีได้นะ อ่า ครับ
โอกาสนั้นต้องเป็นโอกาสที่ดีด้วย เพราะสังคมเองอย่าลืมนะฮะ
ว่าคนที่ถูกทำร้ายไปเขาก็ได้รับความเสียหาย
หรือแม้กระทั่งสังคมเองก็เกิดความเสียหาย
เพราะฉะนั้นกระบวนการจะต้องมีประสิทธิภาพมีคุณภาพมีกลไกในการกำกับติดตาม
ความจริงแล้วอีกข้อเสนอหนึ่งที่หมอคิดตอนนี้ก็คือว่า
ถ้าเป็นประเด็นที่เจตนา ดูที่เจตนาและพิสูจน์ได้เลยว่าอันเนี้ยมีความซับซ้อน ครับ
แล้ววางแผนแล้วมีเจตนาที่ไม่ดีเนี่ยสามารถ remark ไว้ได้นะฮะ
ซึ่ง remark ในลักษณะนี้นั่นหมายความว่าถ้าคุณบรรลุนิติภาวะแล้ว
และไปกระทำความผิดทั้งๆที่มีกระบวนการแล้วเนี่ยโทษอาจจะหนักขึ้นกว่าเดิมก็ได้
หมายถึงว่ากรณีที่เป็นผู้ใหญ่เลยเมื่อเติบโตและพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กและเยาวชนไม่ได้อยู่ในสถานะแล้ว ครับ
อันนี้จะเป็นอีกทางอ้อมหนึ่งที่อาจจะทำบังคับให้ตัวเด็กเองต้องระมัดระวังในการทำผิดมากขึ้น
ก็ขออนุญาตเอ่ยถึงสมมุติสมมุติน้องอายุสิบสี่เนี่ย ถ้าถ้าเป็นโมเดลแบบที่คุณหมอคุณหมอคุณหมอบอกนะฮะ วันนี้เขาก่อเหตุแบบนี้
เอาละเขาก็ได้รับเรื่องราวต่างตามกฎหมายของเด็กและเยาวชน
แต่พอเขาเติบโตขึ้นไปอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบ สี่สิบเขาไปก่อเหตุแบบนี้อีก
หรือจะลักษณะคล้ายแบบนี้ เขาต้องถูกลงโทษมากกว่าเดิมมากกว่าของผู้ใหญ่ที่รับอยู่เพราะว่าเขาเคยก่อเหตุอย่างนี้ไว้
เหมือนคล้ายๆคำว่าข้าราชการหรือคนที่รู้กฎหมายดีเวลาที่ศาลเขาจะมี ความคิดเห็นซึ่งอันนี้เราไม่ได้ไม่ได้ก้าวล่วงนะแต่หมาย
ว่าเป็นข้อเสนอเพียงแต่ว่าถ้าเพื่ออย่างน้อยที่สุดเพื่อให้หลายคนเข้าใจได้ว่าเอออนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กไปโปรเทคหมด แล้วทำให้เด็กเนี่ยก่อการโดยประมาท แล้วกลายเป็นเจตนาที่ไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยผมเข้าใจว่านี้สามารถทบทวนได้ว่าถ้าสมมุติว่าเอ๊ะเข้าสู่กระบวนการทั้งประสิทธิภาพคุณภาพให้โอกาสทำ

ของศาลตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ ครับ แต่นั้นคือเรื่องในอนาคต

ตัวของน้องที่ก่อเหตุอายุสิบสี่ปีเนี่ย

คือตำรวจบอกก็ต้องไปดูกันว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะมีความผิดร่วมไหม
ไม่ว่าจะเป็นทางอาญาหรือว่าทางแพ่งอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องเรียกร้องค่าเสียหายต่างเนี่ย
มันเคยมีเคสที่มัน บังคับโทษกับพ่อแม่ผู้ปกครองแบบไหนอะไรยังไงไหมพี่
มีครับในกรณีที่พ่อแม่ปล่อยปละละเลย
พ่อแม่ให้การสำนุนหรือพ่อแม่จ้างวานใช้
ให้เด็กไปกระทำผิดอันนี้ในทางคดีอาญา
พ่อแม่ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายอยู่แล้ว
แล้วก็ที่สำคัญนอกจากกฎหมายทั่วไป
ที่น้องเขาไปทำผิดแล้วเนี่ยยังมีกฎหมายคุ้มครองเด็ก
นั่นก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก นี่ในทางอาญา
ส่วนในทางแพ่งพ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเนี่ย
ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าคุณต้องรับผิดร่วมกับลูกของคุณ
ที่ไปกระทำการละเมิดต่อบุคคลอื่น
อันนี้ทางทางแพ่งเนี่ยยังไงพ่อแม่หนีไม่พ้นความรับผิด
ตราบใดที่ลูกยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ